คุณผู้ชมทีนี้เรื่องของการวิวาททางถนนการใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีบ้างแหละ
กระทบกระทั่งผิดใจกันไม่มีใครทำอะไรถูกใจเราไปซะหมดนะคะ
เลี่ยงได้เลี่ยงถอยได้ถอยยอมได้ยอมเหมือนกับคุณผู้ชายคนนี้ค่ะ
พยายามที่จะขับรถไปถามคุณผู้หญิงที่ขับรถอยู่ตรงหน้า
ผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจเพราะอะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมดูกล้องหน้ารถนะจับภาพได้หมดเลย
รถคันหน้าสีขาวคันนั้นนะคะผู้หญิงขับนะ เหมือนเขาไม่พอใจอะไรสักอย่าง ครับ
กับคนขับรถที่เป็นเจ้าของกล้องวงกล้องหน้ารถอันนี้ เนี่ยสักพักหนึ่ง
คนขับรถเก๋งคันหน้าค่ะเอา ลักษณะเหมือนมีดอะ
ออกมาแกว่งแกว่งแกว่งแกว่งพยายามยั่วยุกันแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะนั่นน่ะนั่นนะคะ หมายเลขทะเบียนคันหน้าคือ
เก้าชช้างเจ็ดศูนย์หกห้ากรุงเทพมหานครนะคะ ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
นี่นี่นี่นี่คนขับรถที่เป็นเจ้าของคลิป
แล้วก็ขับตามรถคันสีขาวคันนี้ เอากล้องภาพเนี่ยมาให้เราดู
บอกว่าคุณช่วยตามมาให้หน่อยได้ไหมถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงที่ขับรถคันหน้าเมื่อสักครู่เนี่ย
ดูภาพนี้อยู่ดูข่าวนี้อยู่นะคะติดต่อกลับมาหน่อยได้ไหม
เขาอยากจะเคลียร์ใจว่าเกิดอะไรขึ้นผู้ชายคนนี้ค่ะ
ชื่อว่าคุณธนวินวัชระวรสกุลอายุห้าสิบสี่ปี
ขณะตัวเขาเองเนี่ยกำลังขับรถพร้อมกับครอบครัว
กำลังจะกลับเข้าบ้านพักระหว่างทางไปพบเจอ
เหตุการณ์ระทึกขึ้นนะคะผู้หญิงวัยกลางคนขับรถอยู่ด้านหน้านำมีดเนี่ยออกมากวัดแกว่งนอกกระจกรถแบบนี้
ลักษณะคือเหมือนยั่วยุจะให้มีเรื่องอะค่ะ
คุณธนวินบอกต่อนะคะบอกว่าพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ขับขับหยุดหยุดขับขับชะลอ
ทิ้งระยะห่างจากรถของเขาเนี่ยสักประมาณ สองถึงสาม ช่วงคันรถ ตนเองก็เลยบีบแตรเตือนไปหนึ่งครั้ง

คุณธนวินบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะวัตถุประสงค์หรือต้องการอะไรที่ทำแบบนี้เพราะฉะนั้นมาเคลียร์กันเถอะจะได้จบๆนะถ้าเกิดว่าคุณธนวินผิดเนี่ยก็พร้อมที่จะขอโทษค่ะ
ถ้าเกิดเขาลงมาหาเรื่องผมคิดว่าเรื่องมันคงจะบานปลายกว่านี้ครับแต่ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงผมก็คงจะหลีกเลี่ยงผมไม่อยากจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว นะครับคืออาจจะต่างคนเข้าใจผิดอะไรกัน
ถ้าเขาพูดคุย ทำความเข้าใจ กันมันก็ดี
แต่ทีนี้เขาไม่พยายามที่จะพูดคุย ซึ่งผมเดินไปที่รถเพื่อจะถามเขา ว่าคุณถ่ายรูปรถผมทำไม แต่เขาไม่พยายามที่จะคุย เขาปิดกระจกแล้วก็ขับรถเคลื่อนตัวเลย
เลยไม่มีการที่จะสื่อสารพูดคุยหรือสอบถามอะไรกันเลยว่าผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจ
สรุปก็ยังไม่รู้เรื่องว่าไม่ พอใจอะไรนะคะและที่สำคัญคุณธนวินก็ไม่ได้มีการไปแจ้งความนะคะ อืม ใช่ครับ